ก็ความพร้อมของมิดานะคะมิดาก็
ได้เตรียมตัวค่อนข้างเยอะเป็น

ซึ่งมีนาก็จะลำโขนค่ะ

ใช่เอาที่บ้านค่ะทางบ้านเลือกให้
พอดีว่าทางเอ่อน้องชายคุณพ่อค่ะคุณพ่อนกเขา

เป็นยังไงบ้าง ก็
ตอนนี้ฝึกเริ่มได้ท่าพื้นฐานได้แล้ว
อืมจริงๆมันยากไหมกับการแบบ

อ๋อเริ่มประกวดเอ่อเริ่ม

หนูเหรอ หนูเหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เพราะว่าเราก็เลี้ยงลูกด้วย

แต่แฟนๆนางงามก็เชียร์เราเยอะ

เราเหมือนเขาก็ลุ้นว่าเราจะได้เป็นเป็นผู้คว้ามงใน ใช่ค่ะลีนาก็อยากเปิดโอกาสให้กับผู้หญิงที่แต่งงานแล้วค่ะที่แบบที่เรามีความเรายังมี
ที่บ้านช่วย support นิดนึงเพราะว่านีนาจะได้อยู่ตรงทำหน้าที่ตรงนี้ได้ดี
ที่สุดค่ะ ใช่ อืม ครอบครัวคนรอบข้างให้กำลังใจให้คำ แนะนำยัง ไงบ้างคะ ใช่ ค่ะ ก็ให้คำแนะนำดีก็คือจะมี
แบบ ทัศนคติความสามารถคือการพูด

แบบ บุคลิกการยืนการคุยอะไรเงี้ยค่ะ แล้ววันนี้ความพร้อมความมั่นใจเรากี่เปอร์เซ็นต์ ก็ตอนนี้ก็ให้สักแปดสิบได้ ใช่ อืม
ดินนี่ค่ะเรื่องอะไรอยู่ รู้สึกเรื่องรำนะ รำก่อนนะคะ รำรำนิดนึงค่ะแล้วก็เดินนิดหน่อยใช่ค่ะ เออ อะ อะถามถามถึงเรื่องที่แบบว่าเลิกรากับ คุณ ค่ะ ข่าวนี้มันส่งผลไหมคะพี่แมท ก็ไม่นะคะเพราะว่าจริงๆแล้ว

แล้วค่ะ ก็ก็นานอยู่อะค่ะใช่ ก็ถึงค่ะตอนนั้น ประมาณกี่เดือน ปีปีไหมคะ แล้วเรายังอยู่บ้านด้วยกัน
คนละบ้านแล้วค่ะแยกกันแล้ว จริงๆเรา สาเหตุหลักๆคืออะไร

พื่อนกันแล้วก็ทางคุณพ่อคุณแม่
คือจะช่วยลีลาเลี้ยงลูกตลอด คือเราจะแบ่งกันเป็นทีมเลยค่ะ
เวลาค่ะขออนุญาตนะคะอย่าเรียก single mom เลย
หนูไม่ใช่ จะบอกว่าหนูที่บ้านหนูค่อนข้างเป็นทีมเวิร์กมาก

ก็ยังเป็นเพื่อนกันปกติ ใช่ ก็อยู่ทั้งสองบ้าน ใช่อยู่ อยู่ แบ่งกัน เลี้ยงค่ะก็อาจจะเป็น weekend มีมาเพราะว่า หลักๆ ลูกลูกอยู่กับใคร อืม แบ่ง แบ่ง แบ่ง

อืม

แต่ก่อน

ปรับกัน ปรับกันหรือยัง ปรับค่ะปรับ

คือเราเขาก็ผู้ชายเรา

แอบเสียใจ
หรือว่าเสียดายไหมคะเพราะว่าก็มีน้องด้วย

ก็

กันว่าเอออย่างนี้นะคือ เลไม่ได้รู้สึกขาดเลยนะคะ

คือ มันมันมันมันมีลำบางทีไม่ค่อยได้
จริงๆได้บอกไปบอกน้อง อะไรนะคะ ไม่ถามนะคะ ได้มีการ
เลิกกันเพราะแบบมือที่สามอะไรเงี้ย ไม่ไม่นะคะไม่ไม่ไม่เพราะว่าตอนเลิกกันเราไม่มีมือที่สาม ใช่แต่ถ้ามันก็เป็นสิทธิ์ของเขาอะเนาะใช่ลินดาก็ happy กับเขาด้วยจริง อ่า เราเรา เรา มองไป ถึงจุดที่แบบว่าถ้าถ้าต่างฝ่ายต่างมีคนใหม่อะไรอย่างเงี้ยแล้วแล้วเราจะทำยังไง อะ หมายถึงว่าๆค่ะ ลินดา มีความ

เราก็ยังเป็นเพื่อนกันอยู่ ใช่ ตอนที่ออกมา พูดค่ะ
ปรึกษาทุกเรื่องโดยเฉพาะเรื่องเรย์ปรึกษาทุกอย่างค่ะเพราะนี่นาปรึกษาผู้ใหญ่ตล

ท่านก็ยังเอ็นดูเรา ใช่ค่ะ
จะคือจะบอกว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ย
ดูแลลีลากับลูกตั้งแต่วันแรก

ประกวด พ่อกับแม่ท่านสนับสนุนไหม
สนับสนุนค่ะสนับสนุนดีเลย
ใช่ ก็อยู่ไม่
เขาก็เคยเป็นนางงามมาก่อนนะ เขาก็แนะนำหนูดีมากนะ

มาก ใช่ค่ะ แล้วอย่างครอบครัวเราอะค่ะหลังจากเราสองคนได้พูดมีอะไรให้กำลังใจเรา นอกจากครอบครัวเขาแล้วครอบครัวเราอะค่ะคุณแม่เรา อ๋อคุณแม่ก็มาด้วยค่ะวันนี้ใช่ก็

ก็คนบ้านเดียวกันก็

ดาไม่อยากแบบให้ผู้ใหญ่ดีมากกว่า อืมแต่

แม่ลูกอะค่ะ ใช่ แต่น้องจะค่อนข้างไม่ชอบออกสื่อ